ทุกผู้ชมครับที่ชัยนาธนะฮะ มาดูที่ชัยนาธหน่อยนะครับ มีคุณพ่อ
คนหนึ่งคุณพ่อลูกอ่อนลูกน้อยวัยแค่สามเดือนอบพยพ
พ่อแม่ลูกและลูกเด็กแค่สามเดือนนะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห น้องฟอ
นะฮะ นี่อายุเพิ่งสามเดือนขวดนมขวดนมนะครับ มาอยู่ที่เต็นท์ริมถนนที่ตำบลหาดอาสา
อำเภอสัพพยานจังหวัดชัยนาธนี่คุณพ่อคุณแม่นะครับคือตอนนี้ฝนตกหนักมาก
ทะลักเข้าท่วมพื้นที่ตำบลหาดอาสา น้ำนี่สูงแบบ เมตรกว่า นี่เห็นไหม
สภาพน้ำแล้วจะอยู่ที่บ้านยังไงเด็กสามเดือน นี่ฮะ คือชาวบ้าน หนึ่งพันสองร้อย กว่าครัวเรือน
ตอนนี้เผชิญกับน้ำท่วมนะครับ นี่คุณยายเห็นไหมฮะบางบ้านอยู่กันไม่ไหว
ก็ต้องอบพยพมาอยู่ที่เต็นต์ริมถนนนะครับคุณชายาเนี่ยคุณพ่อของน้องฟอส
นี่ก็ต้องพาลูกพาเมียออกมาอยู่ที่เต็นท์ริมถนนนะครับ คือชาวบ้านบอกว่าต้องออกมาอยู่ที่นี่นะครับ
ออกมาอยู่กันเนี่ยสัปดาห์กว่าแล้วนะจะไปเช่าบ้านอยู่ ก็ไม่ไหว มันมีภาระค่าใช้จ่าย
ก็ต้องทำใจนะทำใจทำให้ชินสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นห่วงลูกน้อย
เพราะว่าอยู่ที่ริมถนนเนี่ยกลางวันก็ร้อน กลางคืนก็ยุง นี่ฮะ อืม อันนี้คือ น้อยขึ้นมาเลี้ยงข้างบนนี้เลย โจมเงี้ยเนาะ ลำบากไหมครับเอาลูกมาเลี้ยงข้างบนนี้ พอได้ ยุงมันเยอะ เครียดไหมครับ
น้องงอแงไหมขึ้นมาข้างบนมีปัญหาเรื่องอะไรไหม อ๋อคือร้อน มีตอนไฟดับ โอ้โหดูสิ

พยายามเร่งระบายน้ำกันอยู่นะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกกี่วันถึงจะน้ำลดนะฮะ